ต้องเหมือนกราบแทบเท้าขอชีวิตเลย

หรือว่าเอามือคอยปัดไว้

เพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยเตะใช่ไหมคุณผู้ชมไป
ภาพจากกล้องที่มีการแอบถ่ายกันนะครับ

คนที่ยืนเนี่ยกำลังเตะป้าบเตะป้าบเขาให้คุณ

หมอบก้มหน้าอยู่แบบนั้นนะครับ

อีกฝ่ายไม่ตอบโต้ปล่อยให้เตะไป
ก้มหน้าหลบเท้าไว้อย่างเดียวนะครับ

ระบุข้อความบอกว่าเป็นคลิปหลุดการทวงหนี้

แต่รู้ตัวเองว่าไหวไม่ไหว
แต่การทวงหนี้ก็อย่าใช้ความรุนแรงด้วยนะครับ

ทีมข่าวของเราติดต่อไปยัง

บอกว่าคลิปนี้มันมีที่มาจากที่ไหน

เป็นคลิปที่ส่งกันมาแชร์กันมา

คือเขามีห้องลูกหนี้โดยเฉพาะ
แล้วเขาส่งคลิปนี้กันมาเพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่อข่มขู่ลูกหนี้รายอื่น

คือให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเธอไม่จ่าย

เป็นเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เราพูดคุยกับคนที่อยู่

ขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ

ไปกู้ยืมเงินกับแก๊งนี้มาเหมือนกัน
สองหมื่นบาทจ่ายหนี้รายวัน

รายสามวันเท่ากับเธอต้องจ่าย
เงินให้กับเจ้าหนี้ สี่พัน บาท
ต่อสามวันเอาบวกลบคูณหารไป

ชั่วโมงละห้าสิบบาท โหดไหมคุณ โอ้โห

สมมุติจ่ายไม่ตรงชั่วโมงห้าสิบบาท

ถ้าคุณจ่ายไม่ตรง๑วันคุณโดนไปอีกเท่าไหร่บวกไปอีกเท่าไหร่

นับรายชั่วโมงแบบนี้ไปจนกว่าจะจ่ายหนี้นะครับ
ถ้ายังไม่จ่ายจนข้ามวันอย่างที่บอก ห้าสิบบาทคูณยี่สิบสี่ เท่ากับวันละ พันสอง

ไม่ได้นับรวมถึงเงินต้นไม่ได้นับรวมดอกอะไรเลยนะ
ไม่ได้ไปหักต้นหักดอกเลย ค่าเสียเปล่านะครับ เออ

ตัวเธอเองก็รู้นะขออภัยตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่ามีค่าปรับส่วนนี้อยู่ด้วย

เห็นคลิปที่ส่งกันมาแบบนี้

บอกโอ้โหกลัวมากเลย
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้น้ำท่วมปาก
แจ้งตำรวจก็ไม่ได้ในฐานะที่เธอเป็นลูกหนี้
กู้ยืมนอกระบบมาแบบนี้
เธอก็พยายามจะทยอยจ่ายหนี้คืนนะฮะ
แต่ทีนี้มาติดตรงค่าปรับเนี่ย

อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคุณนะ

แต่สิ่งที่เธอกังวลคือยังเหลือหนี้กับแก๊งนี้
เท่าไหร่รู้ไหมคุณเท่าไหร่ฮะหมื่นห้า
โอ้โหโดนข่มขู่ตลอดเลย
เขาบอกว่าแก๊งเงินกู้แบบนี้มีเยอะ

ลองฟังเสียงเธอหน่อยไหมคะ ขู่ว่าจะประจานครอบครัวหนูหน้าเฟซอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครอบครัวหนูไม่ได้ข้องเกี่ยวด้วยอะค่ะเขาแบบ

กฎหมายอะค่ะ เออเขาคิดดอกหนูเท่าไหร่คะ อ๋อถ้าเป็นสมมติว่าถ้ากู้ห้าพันอย่างเงี้ยค่ะ ดอกจะอยู่ที่พันหนึ่งรายสามวันนะคะ แล้วก็จะมีค่าปรับอีกรายชั่วโมงอะค่ะ
ถ้าจ่ายดอกช้าค่ะ
มีค่าปรับเกินชั่วโมงอะค่ะ
ถ้าเกินห้าโมงไปเขาจะปรับห้าสิบบาทจนกว่าจะ

เขาก็มีเส้นสายกับตำรวจ
นะคะ แล้วก็เขาทำเป็นทีมเป็นทีมงานเขาเลยอะค่ะ หลายอืม

เยอะในโคราชอะค่ะเขาก็ขู่ตลอดอะค่ะว่ามึงต้องให้กูไปบ้าน
แจ้งความหนูก็ไม่กล้าอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาก็รู้จักคนยศใหญ่อยู่
ผู้หญิงที่เราให้สัมภาษณ์ที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะเป็นหนึ่งในลูกหนี้ที่ไปกู้ยืมเงินจากทีมงานนี้นะ
ไม่ใช่คนในคลิปนะครับได้ยินเสียงที่เธอสะท้อนมาไหม
ว่าเขามีเส้นสายมีเยอะในโคราชทำเป็นทีมงานเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้พอจะรู้พิกัดบ้างแล้วนะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปเหมือนกันนะนะในการที่จะไปช่วยเหลือลูกหนี้ด้วยนะครับ